ตอนนี้โลกโซเชียลเขาถกเถียงกันว่าภาพภาพหนึ่งที่ถูกแชร์ออกมาเนี่ยสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่

พระปลอมตัวเป็นขอทานหรือขอทานปลอมตัวเป็นพระหรือไม่ใช่ทั้งสอง
เพราะคนที่เห็นในภาพเป็นสายลับศูนย์

เออจริงเหรอเป็นพระเหรอเออนั่นสิ
งงอยู่เลยนะคะช่วยกันหาคำตอบแต่อยากให้คุณผู้ชมดูภาพก่อน
แล้วก็พูดคุยกับเราผ่านไลน์ได้ค่ะ นี่เหรอ
นี่เห็นเป็นพระเขานะนี่เป็นภาพแรกที่เขาถ่ายมาแอบถ่ายนะ
ใช้คำว่าแอบถ่ายจากไปลาศิกขากับกำแพงหรือเปล่า
อาจจะมีพระอุปชาอยู่ด้านหลังกำแพงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบอะเปลี่ยนแล้ว
ผ้าเหลืองไปกองกับพื้นนี่คือชุดใหม่ที่สวมมา
แต่ว่าลักษณะชุดนี้อาจจะเป็นขาดขาดหน่อยนะเก่าดำขาดขาดหน่อยนะ
แล้วก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นขอทานนี่เต็มรูปแบบละเต็มรูปแบบแล้วเดี๋ยวเดินออกไป
และจุดนี้เป็นจุดที่เขาเอาไว้เปลี่ยนชุดเอาไว้เก็บของ
นี่ไงเอาจริงนะคุณสุภาษาราทำให้ชาวพุทธเนี่ย
เขาไม่ค่อยจะกล้าทำบุญแล้วนะพูดจริงนะ
ขออภัยนะคะโดยเฉพาะพระที่มารับบินทบาทนะอยู่แถวตลาดนะ
เขาก็กลัวกลัวว่าจะเป็นแบบนี้นี่ไงเนี่ยนะคะ
จุดนี้ที่เขาเปลี่ยนชุดอยู่คือริมคลอง
แถวห้วยขวางเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บของแล้วก็เดินออกไป
ออกไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการเป็นขอทานหรือเป็นพระก็ตาม
เขาก็เลยถ่ายดีกว่าเก็บภาพนี้ไว้ดีกว่าแล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลดีกว่าเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็เขียนข้อความด้วยนะบอกว่าแถวนี้มันก็มีวัดอยู่เหมือนกันนะ
ตัวผมเองก็เลยไม่แน่ใจตกลงเป็นพระจริงปลอมตัวเป็นขอทาน
ขอทานปลอมตัวเป็นพระกันแน่
เพื่อเพื่อที่จะได้ออกเรียรายเงินประชาชนสองรอบไง
ช่วงเช้าไงก็เป็นพระไงหนึ่งรอบช่วงบ่ายเป็นขอทานรอบสอง

เออง่ายเนอะสองเด้งไปเลยเนี่ยนะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตบอกว่าหรือจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างกันนะ

ชาวเน็ตเขาก็เก่งนะตั้งข้อสังเกต
ว่าไปนู่นเนี่ยนะคะอาจจะมีการสืบราชการลับแถวย่านห้วยขวางหรือเปล่า

เพราะว่าแถวนั้นก็มีสถานบันเทิงหรือว่ามีอะไรอยู่แบบนี้

คุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าบอกกันมาหน่อย